สวัสดีครับคุณผู้ชมครับปีนี้ถ้าหากใครอยากสัมผัสอากาศหนาวเย็นเนี่ยนะครับ
อาจจะไม่ต้องไปต่างประเทศก็ได้นะครับ เพราะว่าปีนี้มีการคาดการณ์ว่าเมืองไทยของเราจะได้เจอกับอากาศที่หนาวเย็นยาวนานกว่าทุกปีนะครับ
แล้วก็เราจะหนาวแรงกว่าทุกปีที่ผ่านมาด้วยนะครับแน่นอนครับ

แต่ว่าใครล่องใต้คงต้องระวังหน่อย
ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งอันดามันทั้งฝั่งอ่าวไทย

ค่อนข้างเยอะแล้วก็หนาตาเลยทีเดียว

เป็นอิทธิพลของอากาศเย็นอากาศแห้ง
แผลลงมาดูดความชื้นกลับเข้าไปหมด
ดังนั้นจึงทำให้ฝนที่ตกมาค่อนข้างน้อยทีเดียว
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนในวันนี้
จะสังเกตว่าฝนส่วนใหญ่ตกในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างประเทศไทย
นี่คือการเปลี่ยนแปลงในช่วงที่ผ่านมาครับ

จะสังเกตว่าพอพายุค่อยมีการเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทางฝั่งตะวันออกประเทศจีน
ฝนในบริเวณทางตอนบนก็ค่อยหายไป
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แต่ว่านี่ครับใครที่จะเดินทางไปญี่ปุ่น
ไปเข้าโครงการซับน้ำตาชาวโอซาก้าอาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าพายุนั้นมีการเคลื่อนตัวผ่านประเทศญี่ปุ่น
แล้วก็มุ่งหน้าสู่ฮอกไกโดบริเวณทางตอนบน
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เจอกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวมาแล้ว
ดังนั้นใครไปก็วางแผนดี
นี่คือสถานการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้
เรื่องของตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามา
ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็คือ
อากาศหนาวอากาศเย็นที่พัดเข้ามาปะทะ

เมื่อวานนี้วันนี้เป็นอากาศเย็นที่มีการถอยร่นกลับไป
ดังนั้นฝนจะตกแบบตกเรื่อย

แต่ว่าวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมทุกพื้นที่เป็นอย่างไร

แม่ห้องศรเชียงใหม่ลำพูนลำปาง

สุรินศรีสะเกดแล้วก็อุบลราชธานีนะครับ

กาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร

ภาคตะวันออกครับชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด

ก็มีจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลาเพชรบุรีประจวบคิริขัน
โดยเฉพาะประจวบคิริขันครับต้องระวังเป็นพิเศษ
ส่วนในบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ก็มีพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูน

เป็นจุดที่ใกล้กับทะเลเป็นจุดแนวปะทะพอดี

ดังนั้นก็คงต้องติดตามสถานการณ์
แล้วก็ตรวจสอบเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
พูดถึงตอนนี้ได้กลิ่นของไก่ของผมแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมขอไปรับประทานไก่ย่างอุ่นกับอากาศหนาวเย็น

ยังไงใครไปก็ถ่ายรูปสวยมาอวดกันด้วยนะครับ